ไปดูเรื่องของคุณลุงท่านหนึ่งที่นครราชศรีมาเมาค่ะ

ก็ไปกล่าวหาอีกฝ่ายนึงว่าทำงานอาบอบนวด

มีใครที่ไปอยู่อาบอบนวดมีไหม

คือมันมาจากการที่เขาขี่มอเตอร์ไซค์
ชนกันกับรถของน้องผู้หญิงนี่แหละ

คล้ายคนเมาพยายามจะขี่รถหนี

คุณลุงเนี่ยเหมือนพยายามจะเข้ามาทำร้าย

หลังเกิดเหตุตำรวจก็พาคุณลุง

บอกว่าเธอเป็นเจ้าของคลิปนี้แหละ

ระหว่างที่รุ่นน้องกำลังขี่รถมารับเธอ

ชนเพื่อนรุ่นน้องจนรถพัง

ก็พบว่าเนี่ยคุณลุงก็มีอาการแบบนี้

และขอรับผิดชอบค่าซ่อมมอเตอร์ไซค์ให้

ในวันศุกร์ที่จะถึงนี้ค่ะ